เหตุการณ์นี้ก็เป็นปัญหาของเพื่อนบ้านค่ะ
ปัญหาของเขาคือเพื่อนบ้านทำน้ำท่วม

เขาคงไม่อยากให้หน้าบ้านมีฝุ่น
หรือคงไม่อยากให้หน้าบ้านร้อน

ที่ดูตอนนี้นี่คือตัดได้สองสามรอบแล้วเนี่ย

เพราะว่าทำมาแบบนี้หลายปี

ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเดือดร้อน
แล้วเนี่ยทำไมทำไมต้องมาสาดตรงหน้าบ้านของคนอื่นด้วย
เช้ากลางวันเย็นค่ำมาทำแบบนี้

เช้ากลางวันเย็นค่ำแล้วก็หลายปีแล้ว
กลายเป็นว่าในซอยนี้นะฝนตกฝนไม่ตก

ก็ถึงบอกไงเช้าเย็นค่ำทำหมดเลย

ยังไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันว่าทำทำไม
ให้ดูกล้องวงจรปิดเนี่ยเอาคุณผู้ชม

ใช่ปีสองพันยี่สิบสองกล้องไม่ใช่กล้องไม่ตรงนะ

เอาสายยางมาฉีดบ้างตักมาราดบ้าง
ทะเลาะกันจนถึงขั้นตามตำรวจมานะ

ตำรวจยศสามดาวทำอะไรกูไม่ได้หรอก
โอ้โหชอบแบบมีมงกุฎอ่า

ไปเลยนักข่าวของเราต้องไปคุยดูหน่อยค่ะ
ไปคุยกับคนที่ได้รับผลกระทบหน่อย
เราไปเจอพ่อและลูกคู่นี้
พ่อเนี่ยนี่นี่คือบังหมีดหมัดศรีค่ะ
แล้วก็ลูกสาวคือนางสาวฮาริมะนะคะ
บอกว่าไม่ไหวจะทนแล้วอะ
เกิดมาหลายปีแล้วแล้วมาสาดน้ำมาราดน้ำแบบนี้
ฉีดน้ำแบบนี้หน้าบ้านมันเปียกไปหมดเลย
ลูกสาวเนี่ยนะนางสาวฮาริมะเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
โอ้โหทะเลาะกับเพื่อนบ้านมาตั้งแต่ปีหกสาม
จนตอนนี้หกหกอะคุณผู้ชมไอ้เรื่องทำหน้าบ้านเปียกนี่แหละ

ก็น้ำมันไหลมาจากบ้านเธอนั่นแหละ

เธอก็บอกว่าบ้านเธอไม่ได้ฉีดไม่ได้เปิดน้ำไม่ได้อะไร
ก็หลักฐานจากกล้องวงจรปิดเห็นอยู่

ในเมื่อคุณเป็นคนสาดมาเองเป็นคนฉีดมาเองเป็นคนราดมาเอง
ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันก่อนนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เขาเอาน้ำมาราดมาสาดมาฉีดเนี่ยเพื่อ
กลางบอกไปยังบ้านหลังหลังนั้นหน่อยได้ไหม บ้าน
เขาอยู่ใกล้กันมากเลยนะแต่ต้องให้สื่อ
พวกเรา ดอมคิดดูสิอยู่กันมาสามปีพูดก็แล้วตำรวจก็มา

กันว่าช่วยบอกหน่อยอย่างหนึ่งอะเธอบอกเลยนะต่าง
คนต่างอยู่ได้ไหมไม่ต้องเอาน้ำมาสาดไม่ต้องมาราด
แล้วต่างทำมาหากินกันไปไม่ต้องมาหาเรื่องกันแบบนี้เถอะ

บ้านนี้มาชี้แจงได้นะว่าเดือดร้อนหรือไม่พอใจ
หรืออะไรยังไงหรือเปล่าเพราะว่าโอ้พี่เขาก็ทั้งเอาออกมาสาดแบบนี้
นะครับสายยางฉีดก็มีแล้วทำแบบนี้มาหลายปี

เช้ากลางวันเย็นค่ำเลยไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไร

หรือว่าที่น้ำแข็งบอกว่ามันอากาศร้อนจัดเหรอหรือยังไง

กลัวว่ามันจะบานปลายมากกว่านี้อะสิ